ที่นี่ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้แวะเวียนกันไปด้วยเพราะเขาจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการครบ
บางคนเคยไปบางคนไม่เคยไปดิฉันเคยไปแล้วนะยิ่งใหญ่และสวยงามมาก
เป็นนาคาธิบดีอยู่สองฝั่งโขงในจังหวัดนครพนมใหญ่โตอลังการมาก
คือองค์นี้นะจะประดิษฐานหันหน้าไปทางฝั่งน้ำโขงเลยนะคะแล้วก็พ่นน้ำทั้งเจ็ดเสียนลงสู่แม่น้ำ
เริ่มเอ่อหลังจากสร้างไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คนมาที่นครพนมเยอะขึ้นเยอะขึ้นถือว่าเป็นแบบเมืองเศรษฐกิจไปเลยอะคุณ อืม
และก็นี่ภายใต้ความเชื่อเกี่ยวกับองค์พญานาคที่มีความศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกปักรักษาแถบลุ่มน้ำโขงรวมถึงองค์พระธาตุพนมด้วยนะคะ
ตลอดเจ็ดปีหลังก่อสร้างประชาชนนักท่องเที่ยวที่เขามีความศรัทธามีคนได้โชคได้ลาภก็มากันเยอะแยะถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วก็หลายครั้ง มากที่สุดคุณรู้ไหมเคยได้รางวัลไปเท่าไหร่ เก้าสิบล้านบาทค่ะ เฮ้ย เท่าไหร่
ถูกรางวัลที่หนึ่งไปเก้าสิบล้านตอนปีสองพันห้าร้อย
อันนี้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเราเคยอ่านข่าวไหมแต่เหมือนผมคลับคล้ายคลับคลาว่า
มีสี่หรือห้าสหายที่เขาซื้อลอตเตอรี่แบบชุดเดียวกัน แล้วแบ่งกัน แล้วแบ่งกันใช่ไหม
ที่นครพนมเหมือนกันนะ แต่คุณรู้ไหมว่ามีคนถูกเยอะจริงๆที่นี่และดิฉันคาดว่างวดหน้าเนี่ยดิฉันจะมีโอกาสบ้างค่ะ
ผมจะบอกให้น้องใบตองก็เคยไปซื้อลอตเตอรี่ที่นี่

เอามาดูเรื่องนี้ดีกว่า
พญาศรีสัตนคราชที่นี่นะคะถูกก่อสร้างขึ้นด้วยโลหะทองเหลือง
เป็นองค์พญานาคขดตัวแล้วมีเสียนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเสียนพ่นน้ำออกมา
ความสูงตั้งแต่ฐานนะคะถึงเสียนเนี่ยนะคะเก้าเมตร
เมตรหดความสูงแต่ฐานถึงลำตัวเก้าเมตร
ขดลำตัวกว้างอีกหกเมตรนะคะ
และประดิษฐานบนแท่นสูงอีกห้าเมตร
น้ำหนักรวมทั้งหมด เก้าตัน
วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกปีที่จังหวัดนครพนม
เขาจะมีการจัดประเพณีสำคัญคืองานบวงสวงบูชาองค์พญาศรีสัตนคราชค่ะ
แล้วนอกจากนี้ประเพณียิ่งใหญ่ของนครพนมอีกหนึ่งอย่างก็คือ
ไหลเรือไฟประจำปีรวมถึงงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนมด้วย
เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่เจ็ดไปจนถึงสิบสามกรกฎาคมนะคะในปีนี้
ส่วนไฮไลท์นะคะไฮไลท์ของการจัดกิจกรรมก็จะมีการรำบวงสวงแบบนี้
ตลอดเส้นทางยาวเลยอันนี้คือเป็นแบบไฮไลท์ของงานเลย
จำได้ว่ามีแบบปีก่อนที่มีดารงดาราไปรำจำได้ใช่ไหมโอ้โหเป็นข่าวเป็นข่าวเลยนะคะ
ก็เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิริมงคลมากสำหรับการจัดงานมงคลแบบนี้นะคะ
อยากเชิญชวนละกันว่าถ้าใครมีโอกาสได้ไปในช่วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม กรกฎาคมนี้นะคะ
ห้ามพลาดเนาะอยากให้ไปดูกันเพราะว่านครพนมเนี่ยเขาเป็นแบบเป็นเมืองที่สวยงาม
อยากจะเชิญชวนให้ไปท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมแล้วก็อย่าลืมไปสักการะองค์พระธาตุพนมด้วยนะคะ
เดือนเจ็ดมาร์คกันเอาไว้ให้ดี
ปีมีแค่ครั้งเดียว เจ็ดเดือนเจ็ดผมเตรียมเอาไว้แล้ว

ช้อปปิ้งออนไลน์นี่โอ้โหเขาลดกระหน่ำเลยเจ็ดเดือน
โอ๊ย ไปเที่ยว โอนเงิน